เริ่มต้นวันนี้ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครพนมก่อนนะครับ
ก็มีคดีที่พี่เขยเนี่ยใช้ปืนลูกซองยิงน้องเมียสี่นัดซ้อน
อาการสาหัสตอนนี้มามอบตัวแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
สารภาพว่าเกิดความขัดแย้งส่วนตัวเป็นเรื่องสะสมมานาน
แล้วก็บอกว่าอารมณ์ชั่ววูบนะฮะ
เหตุการณ์นี้ก็คือคดีที่นายพนาวันเมืองสุวรรณอายุสี่สิบปีนะครับ
ใช้ปืนยิงน้องภรรยาหรือว่าน้องเมียนะครับที่อายุสามสิบหกปีนะครับ
ชื่อว่านายธนูขันแสนสุภานะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่บ้านพักที่ตำบลศรีชมพูอำเภอนาแก่จังหวัดนครพนม
น้องเมียเนี่ยถูกยิงสี่นัดจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
หลังเกิดเหตุนายพนาวัลผู้ก่อเหตุก็หลบหนีไป
โดยสารภาพว่าทำไป ก็เพราะว่ามีปัญหาส่วนตัวกันมานานเป็นปัญหาในครอบครัว
เนื่องจากน้องภรรยาเนี่ยที่เป็นผู้ชายวัยสามสิบหกวันชอบเล่นแต่เกม
ไม่ยอมทำงานชอบดื่มเหล้าแล้วก็ส่งเสียงดังรำคาญอยู่ในบ้าน
ก็ต่อว่ากันไปเป็นประจำนะฮะก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเรื่องนี้ก็เลยสะสมมานาน
จนกระทั่งเมื่อวานนี้วันเกิดเหตุ ผู้ต้องหาเขาอ้างว่าฝ่ายของผู้เจ็บเนี่ยมาพูดจาท้าทาย
แล้วก็มีการเถียงกันมีการทำร้ายร่างกายกัน
นายพนาวันเลยบอกว่าได้ข่มขู่น้องภรรยาไปว่าเดี๋ยวจะเอาปืนมายิง
ทีนี้ก็ไม่ใช่แค่ขู่ฮะด้วยความโมโหก็เลยขี่จักรยานยนต์
ไปเอาปืนลูกซองของพ่อที่เก็บไว้ที่บ้านแล้วก็มาจ่อยิงน้องเมียขณะนั่งอยู่ใต้ถุนบ้าน
สี่นัดจนบาดเจ็บสาหัส โดยบอกว่าทำไปเพราะโกรธแล้วก็อารมณ์ชั่ววูบนะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาก็คือพยายามฆ่าเรื่องของการพกพาอาวุธปืน
เรื่องของการยิงปืนโดยผิดกฎหมายนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังผลัดแรกที่ศาลนะครับ
เพราะว่ายังไม่มีญาติมายื่นขอประกันตัวเลย ภรรยาก็ยังไม่มายื่นประกัน เพราะว่ายิงน้องภรรยาไป